หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมเกียรติศรีจันทร์ชายขาพิการขายขนมปังวัย สามสิบหก ปี
ถูกแก๊งวัยรุ่นใช้มีดรุมฟันเสียชีวิตในซอยโชคชัยสี่แยกหกสิบเก้ากรุงเทพ
ภาพเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายสมเกียรติใช้ทั้งมีดและก้อนหินล้อมวงเข้าทำร้ายจนหมดหนทางสู้
ถูกมีดฟันเข้าลำคอจนเลือดท่วมร่างสุดกับพื้นแม้ตำรวจเข้ามาห้ามแต่ทั้งหมดไม่ยอมหยุดในทันที
จนต้องยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งในนั้นมือเปื้อนเลือดซ้อนรถจักรยานยนต์หนีไปสมเกียรติไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
พีรพลยศพงศ์อนันต์ อัครเดชทัศนะ มนมนัสแสงโพ จตุพรจันโสภา เมฆพลไกรสอนอมรินยศพงศ์อนันต์
วัยรุ่นในคลิปถูกตำรวจจับกลุ่มซึ่งสี่ในหกคนนี้เป็นลูกตำรวจ
หลักฐานกล้องวงจรปิดปากซอยโชคชัยสี่แยกหกสิบเก้า แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีหนึ่งพฤษภาคมสองพัน
สมเกียจเลี้ยงรถจักรยานยนต์กลับไปที่ร้านหลังถูกกลุ่มวัยรุ่นขี่รถปาดหน้าพูดจาไม่ดีใส่
จึงตามไปต่อว่า แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาที
กล้องมุมเดิมจับภาพกลุ่มวัยรุ่นขี่รถตามมา
และขี่ผ่านหน้าร้านก่อนตะโกนแซวผู้ตายเรื่องขา
ขี่รถตามกลุ่มวัยรุ่นไปที่อพาร์ทเมนต์
ฝ่ายวัยรุ่นอ้างสมเกียจมาท้าทาย
และเอามีดมาด้วยก่อนจะออกไป

กลุ่มวัยรุ่นยังขี่รถตามสมเกียจกลับมาที่ร้าน

ก่อนจะพากันยกพวกบุกเข้าไปในร้าน
หลานชายของสมเกียจพยายามห้ามไว้
ขณะที่สมเกียจต้องปกป้องครอบครัว
เดินไปหยิบมีดที่หลังร้านออกมาไล่คู่กรณี
กระทั่งไล่ตามมาถึงแยกหกสิบเก้า

รุมฟันสมเกียจราวกับในหนัง
โดยนัทนิชาแฟนสาวของพีรพล
พีรพลสารภาพใช้มีดฟันสมเกียจ

แต่บันดาลโทษะและป้องกันตัว
เพราะถูกสมเกียจใช้มีดฟันแขน
ก่อนหน้านี้ได้ขอโทษผู้ตายแล้ว
ประเด็นร้อนเรื่องลูกตำรวจสังคมจับตา
หลายคนมองว่าอาจมีผลต่อคดี

แสดงถึงพฤติกรรมที่ไม่ธรรมดา
รุมทำร้ายมุ่งหวังเอาชีวิต
แม้กลุ่มผู้ต้องหาอ้างไม่มีเจตนาฆ่า
แต่พฤติกรรมปรากฏชัดเจน
แต่เกิดคำถามเหตุใดไม่ตั้งข้อหาฆ่าโดยไตรตรอง
ครอบครัวจึงต้องเดินหน้าเรียกร้องขอความยุติธรรม
ก็คือเขาเสียแล้วโดยที่ตายตาไม่หลับ

บอกว่าหลับให้สบายนะลูก

ซึ่งแม่สูญเสียครั้งนี้แม่ทำใจไม่ได้

สารพิพากษาจำคุก สิบสองถึงสิบเก้า ปี
ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และสนับสนุนให้ฆ่าคนตาย
ชดใช้เงินห้าแสนบาทเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิต

อุทธรพิพากษายืนตามสารชั้นต้น

ภาพถ่ายกล้องวงจรปิดหลักฐานน้ำหนักหนักแน่น

กลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นพวกการรุมทำร้ายผู้ตาย

ผู้ตายต่อสู้เพื่อปกป้องชีวิตมากกว่ามีเจตนาทะเลาะวิวาท
หลังฟังคำตัดสินครอบครัวชาปนกิจศพสมเกียจ
เพราะถือว่าได้รับความเป็นธรรมแล้ว